พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เจ้าของร้านขายอาหารบนเกาะสมุยค่ะ
ได้มีการสะสมธนบัตรรัชกาลที่ เก้า ฉบับต่างๆ มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
ส่วนดาบตำรวจนะคะก็สะสมธนบัตรแล้วก็เหรียญกระสาบ
มาตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ดาบตำรวจสิริวัตรยานสูตร ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานี
ซึ่งเป็นหนึ่งในประชาชนที่รอแลกธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่ก่อนเวลาธนาคารเปิดค่ะ
บอกว่าได้สะสมธนบัตรและเหรียญกระสาปมาตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โดยธนบัตรใบแรกเป็นธนบัตรฉบับราคา ห้าสิบ สตางค์
และสแตมอากรที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

แล้วก็จะสะสมไปเรื่อยตามกำลังความสามารถที่มีอยู่
ด้านนางสาวชนนิพาชาญชัยวัฒน์อายุ ห้าสิบ ปี หรือว่าเจ๊จือ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง
ริมถนนสายทวีราชภักดีตำบลอ่างทองอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่สะสมธนบัตรฉบับต่างเป็นจำนวนมาก
กรอบติดไว้ตามมุมต่างของร้านอาหาร
ให้ผู้คนที่เข้ามารับประทานอาหารได้ชื่นชม
เปิดเผยด้วยนะคะว่าเริ่มสะสมธนบัตรรัชกาลที่ เก้า ฉบับต่างๆ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื่องจากมีความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยธนบัตรฉบับแรกที่
รับเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อก็คือ

นอกจากจะมีการสะสมธนบัตรแล้วนะคะ

เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย